จากจังหวัดในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมมาจำหน่ายให้คนไทยได้จับจ่ายเพื่อช่วยผู้ประสบภัย
ที่บางรายก็เดือดร้อนหนักนะครับเพราะว่าวัตถุดิบเสียหายมาก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ตุ๊กตาผ้าครามตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นหนึ่งในสินค้าจากผ้าครามธรรมชาติสกลนคร
จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ว่าสินค้าเหล่านี้ถูกผลิตมาจากจังหวัดสกลนครเท่านั้น
เพราะได้มาเปิดตลาดใหม่แต่กลับต้องเสียรายได้จากเหตุการณ์น้ำท่วม
ในอำเภอโพนาแก้วเสียโอกาสในการขาย
และวัตถุดิบที่นำมาผลิตเสียหายหลายหมื่นบาท
ฝ้ายแล้วก็ครามที่ปลูกไว้ใน ในพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ของเราก็เสียหายนะคะ น้ำท่วมหมดเลย
แล้วก็ งานที่เราแจกจ่ายให้กับสมาชิกในกลุ่ม ชุมชนในหมู่บ้านนะคะ
ก็มีบางส่วนที่ไปกับน้ำนะคะ คืองานของเราก็หยุดชะงักไป
ปกติก็จะมีงานขายอยู่ที่ถนนผ้าคามทุกเสาร์อาทิตย์
แต่พอน้ำท่วมแล้วเราก็ทำการขายตามปกติไม่ได้
การได้อุดหนุนผ้าครามธรรมชาติสกลนครนับเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยตรง
เพราะลูกจ้างร่วม ห้าสิบ ชีวิตประสบภัยทั้งหมด
หากในช่วงฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตรและมีคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้น
จะช่วยให้มีรายได้ทดแทนค่ะ
แรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมผ้าคามนะคะ ส่วนใหญ่จะประกอบเป็นลักษณะอาชีพเสริมค่ะ
แต่ในช่วงที่ประสบภัยพิบัติแบบนี้นะคะ
หลายคนที่ทำการเกษตรนะคะ ก็ขาดอะไรได้หลักไปค่ะ
จึงต้องนำรายได้เสริมละค่ะมาดูแลครอบครัว
ซึ่งหากลูกค้านะคะได้มีโอกาสอุดหนุนผ้าหนึ่งผืนในราคา หกร้อย บาท
จะสามารถช่วยอุดหนุนพี่ๆได้ถึงสามครอบครัวเลยละค่ะ
เช่นเดียวกับข้าวหางหอมทองสกลวาปี
ข้าวนาปียังไม่ทันออกรวงก็ถูกน้ำท่วมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไร่
เสียหายเฉลี่ย ห้าพันหกร้อย บาทต่อไร่
ประธานกลุ่มจึงเชิญชวนประชาชนให้มาร่วมให้กำลังใจผู้ประสบภัย
ด้วยการอุดหนุนสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ
ที่เรามีสต๊อกไว้ก็เหลือน้อยเต็มทีนะคะ
ถ้ามีการอุดหนุนนะคะก็ไปช่วยต่อยอดในการในในการผลิตนะคะ
ในการผลิตที่ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นนะคะ
แล้วก็มีทุนที่จะไปซื้อ วัตถุดิบ จากที่อื่นมามาผลิตต่อ

ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน